ฉลองมงคลสมรสแล้วสำหรับคู่รักมาราทอน

หล่อกันสุดฤทธสุดเด็ดเลยคุณผู้ชม

ช่วยดูภาพเอาเองมันมีแต่คำว่า สวยงามเต็มไปหมดโอ้สวยจริงๆ นะ
ทั้งบรรยากาศทั้งเจ้าสาวทั้งเจ้าบ่าวอุ้ยมันลงตัว
คุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งวันที่แสนพิเศษของคู่รักมาราธอนแพนเค้กเขมนิดแล้วก็พี่หมีนะคะ
กับการจัดงานฉลองมงคลสมรสค่ะที่จัดขึ้น

ทั้งสาวแพนแล้วก็พี่หมีนะก็ควงกันมาเปิดใจให้สื่อได้สัมภาษณ์ค่ะ
โดยทั้งคู่เนี่ยเล่าว่าใช้เวลากว่า หก เดือนในการเตรียมงานค่ะ
อยากจัดเพื่อให้คนที่ทั้งสองคนรักมาร่วมบันทึกความทรงจำดี
ในวันที่สำคัญของทั้งคู่ส่วนงานที่ผ่านมาค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพิธีแต่งงานสวมแหวนที่จัดไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
รวมไปถึงพิธีล้านนาที่เหนือด้วยถือว่าเป็นเหมือนการร้อยเรื่องราวความรักของทั้งคู่ด้วยนะคะ
ซึ้งใจจริงจ้ะแล้วก็งานล่าสุดนี้นะคะ
จะเป็นการรวมโมเมนต์ความสนุกสนานมีทั้งพิธีการลอดซุ้มกระบี่ด้วยคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นความใฝ่ฝันของสาวหลายคนนะคะ
ตอนแรกดิฉันคิดว่าเขามีแคทวอล์กยาวๆคิดว่าจะมีเอาเพื่อนมาเดินแบบ
ที่ไหนได้ลอดซุ้มกะบี่ไปเลยคุณผู้ชม
สุดยอดเลยค่ะโอ้น่ารักจริงๆมันดูมีมนต์ขลังเนาะดูสิโอ้ค่ะ
นอกจากนั้นค่ะมีโชว์น่ารักจากทั้งคู่ด้วย
ทีมงานคุณผู้ชมนี่ไม่ให้เสียชื่อโอ้โห
สุดยอดไม่เสียชื่อนะหมุนสามร้อยหกสิบองศาเออเหลือตีลังกาแล้วอย่างเดียว
ยังยังไม่ได้ตีรังกา สุดสุดยอดเลยจัดเต็มคุณผู้ชมดูนะ
ทั้งเรื่องชุดเรื่องเสื้อผ้ามีทั้งหมดเลยห้าชุดนะคะ
จากดีไซเนอร์ทั้งหมดเลยเน้นผ้าไทย
แพนค่ะสวยออร่าเจ้าสาวเปล่งประกายสุดเลย
รับว่าก่อนหน้านี้ดูแลตัวเองนะเพื่อวันนี้เลย
กรีดตาสองชั้นมาทำก็บอกว่าทำเลยสุดยอดแพนเค้ก
ดูแลผิวพันธุ์สวยขึ้นจนเจ้าบ่าวมองเนี่ยเคลิ้มไปเลยเคลิ้มในความสวย
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีพูดถึงโมเมนต์นะ
ที่ผ่านมาในการใช้ชีวิตคู่ด้วยต้องปรับตัวกันแค่ไหน
ซึ่งพี่หมีค่ะก็ยอมรับเลยว่าใจเย็นแล้วก็ถือคติ
เชื่อภรรยาแล้วจะเจริญสุดยอดเลยพี่หมี
แพนเค้กค่ะก็บอกขำว่าขอใช้สิทธิ์ในความเป็นภรรยามากขึ้นนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังแย้มถึงเรื่องทายาทด้วย
แล้วจะมีเบบีเลยหรือเปล่าไปฟังคำตอบค่ะ

พี่หมีก็เต็มใจให้แพนใช้สิทธิ์ความเป็นภรรยาเต็มที่เลยเหมือนกันใช่ไหมคะ ครับ

แต่ว่าก็ค่อยให้ทุกวันมันโอเค

ใครในงานนี้ดาราท่านไหน

เข้าเป้าเลยอะ

นี่เลยเพลงของเขากำลังดังเลยนะคะ

คือแบบไม่มีคู่แข่ง
ดอกไม้เนี่ยหล่นมาตรงหน้าดิฉัน

เอาสิคือแบบไม่ต้องแย่งกับใครเลย

โยนมาปุ๊บเข้ามือเกรสปั๊บเลย

หรือว่า ดีกำลังมาเลย
เอาแล้วเขาเพิ่งบอกไปนะว่าไม่รีบเรื่องนี้